อีกครั้งวันพรุ่งนี้ได้ดูของดีกันแล้วตลอด

ติดตามความพร้อมของทีมแชมป์ทีมนี้

ประธานสโมสรคนใหม่วัย ยี่สิบสาม ปี

พร้อมด้วยโค้ชหมีลักพลสายเนตรงาม

อภิวัฒน์แจ่มเจริญและณัฐวุฒิหมัดยะลาน
รวมถึงกัปตันทีมกฤษดาวงแก้ว

และแน่นอนว่าขุนพลของบูเวฟ

คว้าแชมป์สมัยที่ แปด ให้ได้เท่านั้น
เรามีเป้าหมายหลักๆก็เหมือนเดิมครับผมทุก

การเตรียมการเตรียมพร้อมของทีมเนี่ยสำคัญมากที่สุด
เพราะว่าเป้าหมายยังอีกยาวไกลนะครับ
ทุกทีมอาจจะมองว่าเราเป็นทีมที่วางมือมาแล้ว

แต่ละเกมเนี่ยทุกทีมเนี่ยต้องการที่จะมาชนะเราให้ได้

ทุกทีมเด็กทุกคนเวลาเจอทีมเราเนี่ย
ก็คือลุยเกินร้อยเปอร์เซ็นต์ตลอด

ทำให้ปีนี้ต้องผัดใบนักเตะสายเลือดใหม่

เพื่อที่จะกระหายต่อชัยชนะในทุกเกม
นั่นคือสิ่งที่เปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของสโมสร
เพราะนอกจากเป้าหมายแชมป์ฟุตซอลไทยลีกแล้ว
ชลบุรีบลูเวฟต้องการจารึกประวัติศาสตร์

และในระดับเอเชียในปีนี้

แต่ว่าซุปเปอร์ตาร์ในทีมของเราเนี่ย

แล้วก็เรามีตัวที่ทดแทนตำแหน่งกันได้
ซึ่งปีที่แล้วเราแสดงให้เห็นแล้วว่า

แต่ว่าการทดแทนตำแหน่งของผู้เล่น

แล้วก็ ปีนี้ก็เรา refresh ทีมใหม่
เราค่อนข้างจะเป็นผู้เล่นที่กระหาย

แล้วก็ เรามีระบบที่ดี

ซึ่งตรงนี้เป็นจุดแข็งของชลบุรีครับ
ก็คือผมคิดว่าเราถ้าเรามีความมุ่งมั่น

ผมคิดว่าน่าจะเป็นทีมที่ดีทีมหนึ่ง
เพราะเราเอาตัวผู้เล่นที่ที่มีผลงานดีในปีที่แล้ว
แล้วมาผสมผสานกับตัวผู้เล่นในทีมชลบุรี

ผมคิดว่าน่าจะเป็นทีมที่แข็งแกร่งในปีนี้ครับ
แน่นอนว่าปีนี้จะเป็นปีที่ท้าทายของชลบุรีบลูเวฟ

เพราะแต่ละทีมก็ต้องการล้มอดีตแชมป์เอเชีย

ชลบุรีบลูเวฟจะฝ่าฟันเส้นทาง
ที่ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบได้หรือไม่
เกริกชัยคุณโทข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน